แต่ก็ลุ้นกันอยู่เพราะว่าหลายคนก็ลุ้นเลขต่าง
ว่าจะออกไหมเพราะมันมีการแบบล็อกเลิกอะไรเยอะแยะมากมาย
เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าก็ไม่มันก็ไม่เป็นตามล็อกไงแม่

ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะฮะ
และแน่นอนเลขท้ายเลขหน้าสามตัวสอง

สองสามสี่โอ้โหออกสองสามสี่เหรอหกเก้าหนึ่ง

ศูนย์เจ็ด นะ ก็ขอ ค่ะ

แต่วันนี้แต่สลากเหลือเยอะอยู่แม่
เพราะว่าตอนจะบ่ายสามบ่ายสี่คนยัง

เลขดูเลขสิแบบมันจะออกอยู่แล้ว
เขาก็ลดไม่ได้เพราะว่าเขาซื้อว่าแพงจริง

ป่ะร้อยยี่สิบไหมร้อยยี่สิบเลยเหรอ?

คือถ้าร้อยหนึ่งก็ยังแบบเนอะ
อย่างนี้ไม่มีใครต่ำกว่านั้นแล้วแม่
ซึ่งก็เริ่มมีคนถูกกันมามากมายแล้วนะฮะจริงแล้ว
เดี๋ยวก็จะมีอัปเดตกันไปเนาะว่าใครเป็นผู้โชคดีสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งมีนากันบ้างนะคะ
ทีนี้อย่างที่เราพูดไปเรื่องของคุณแตงโมก็เป็น
เขาเรียกว่ามีพูดถึงกันมากมายในสังคมมันมีข้อสงสัยหลายอย่างที่เกิดขึ้น
อย่างเช่นเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่คุณจ๊อป นะคะ
คุณปอคุณกระติกคุณแซมไปออกรายการโหนกระแสใช่ไหมคะ ค่ะ
ออกจากรายการโหนกระแสปุ๊บเนี่ยทีนี้ผู้สื่อข่าวทางช่องสามเองเขาก็มีการ สัมภาษณ์คุณจ๊อป
ขอดูเพราะว่าคุณจ๊อปเขามีการเอาเสื้อค่ะ
เสื้อตัวที่เขาใส่ในวันเกิดเหตุที่มันมีภาพออกมาว่า
คนจะเห็นว่าเอ๊ะเสื้อมันขาดตรงไหล่หรือเปล่าเนี่ย

ปรากฏว่าพอออกมาเนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็ขอดูเสื้อ
แล้วก็ให้คุณจ๊อปเนี่ยช่วยถอดเสื้อแล้วก็เปลี่ยน

ในระหว่างที่ถอดเนี่ยค่ะปรากฏว่า
ผู้สื่อข่าวเขาก็สังเกตเห็นว่ามันมีรอยช้ำ
อยู่ที่ตรงใต้รักแร้ค่อนไปทางด้านหลังขวาเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะมีรอยขวนรอยขีดอะไรอย่างนี้ที่คอที่แขน

เขาเป็นข้อสงสัยว่าอ้าวรอยนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
จริงแล้วเนี่ยเขาต้องการจะให้เอาคลิปเก็บไว้แต่ปรากฏว่าคุณปอเนี่ยไปบอกว่า

คือวันนี้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานี่แหละ
ก็เป็นคนเป็นคนออกมาพูดถูกต้องไหม ฮะว่า ค่ะ
เหมือนเป็ดคุณออกมาแชร์ใช่ไหมจ๊ะเมจ๋า
พิยุทธ์จ๊อปบอกว่าล้มบนเรือระหว่างออกตามหาแตงโม

ใช่ก็คือเป็นเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
แต่ปรากฏว่าในขณะนั้นเองคุณปอเขามีการไปบอกไงคะว่าให้ลบ

ถ้ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่คุณบอกจริงว่าล้มบนเรือเนี่ย
ทำไมถึงต้องแบบว่าดูกังวลทำไมถึงต้องให้ลบคลิปออกไปอะค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่าจริงวันนี้เนี่ยทั้งห้าคน
ก็มีการเดินทางไปที่สพนนทบุรี
เพื่อที่จะมีการสอบเขาเรียกว่าตรวจสอบมากขึ้น

เพราะว่าเกิดจากกรณีนี้มาก็มีการถาม
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะ

หลังจากที่คุณแตงโมพลัดตกเรือเสียชีวิต

เมื่อเช้านี้นะคะมีคุณกระติก

เดินทางเข้าไปพบพนักงานเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็ตรวจร่างกายพร้อมทั้งมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย
โดยคุณกระติกเองก็มีสีหน้าที่เรียบเฉย
จากนั้นคุณปอคุณจ๊อปก็เดินทางไป
คุณโรเบิร์ตและคุณแซนไปคนสุดท้าย

แล้วก็สาเหตุที่ต้องให้ช่างภาพลบคลิป

ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทางด้านคุณปอเองก็เปิดเผยถึงกรณี

ตอนนี้เขาก็รอว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงหรือเปล่า
หลังจากที่ห้าคนนี้มีการตรวจร่างกาย
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมกันไปนะคะ

ก็มีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีคุณแตงโม
เมื่อประมาณสักสองโมงครึ่งประมาณนี้

ก็มีการออกมาแถลงหลังจากที่เรียกสอบห้าเพื่อนของคุณตังโม
แล้วก็ชุดที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าคุณจ๊อปเขามีรอยแผลที่ไหล่กับแขนจริง

ทางพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะ
ก็มีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดา

ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ได้มีการเรียกตัวเพื่อนคุณแตงโม
ทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือมาสอบปากคำเพิ่มเติม
พร้อมกับให้นำส่งเสื้อผ้าชุดที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะคะ
เพื่อเก็บหลักฐานตามนิติวิทยาศาสตร์
นอกจากนี้ก็ยังมีการเรียกพยานนะคะ
เรียกพนักงานพิสูจน์หลักฐานมา
เพื่อที่จะมาตรวจดูว่ามีการเก็บพยานหลักฐานครบหรือเปล่า
รวมทั้งขอคำให้การจากแพทย์ที่ชนะสูตรศพด้วย
ขณะที่ประเด็นอย่างที่เราบอกไปมีการพูดกันในโลกโซเชียลนะคะ

อย่างเช่นกรณีที่คุณจ๊อปเนี่ย ไปโดนจับพิรุษ
ก็คือเจอแผลแล้วก็รอยช้ำ
ไม่ว่าจะเป็นที่แขนหรือว่าหัวไหล่
บาดแผลในประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็อยู่ในช่วงของวันเกิดเหตุ โดยลักษณะเป็นรอยถลอกแล้วก็รอยช้ำ ซึ่งทางแพทย์เองเขาชี้แจงว่าบาดแผลฟกช้ำเนี่ยเกิดจากการกระแทกของแข็ง
แต่คืออะไรยังไม่ทราบต้องรอผลตรวจที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของแผ่นอนามัยค่ะ
หรือว่าผ้าอนามัยที่คุณตังโมใส่ขณะเสียชีวิต
ก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งนึงว่ารายละเอียดเป็นยังไง
คาดว่าใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วัน
นอกจากนี้นะคะทางตำรวจก็ยังได้มีการเรียกภาพจากกล้องวงจรปิด
ตลอดเส้นทางที่เรือแล่นผ่านนะคะเอามาประกอบในสำนวนการสอบสวน

ก็เกิดจากการขาดอากาศตกน้ำแล้วก็สำลักน้ำจนเสียชีวิต
ปอดพบน้ำแล้วก็โครนในหลอดลมแล้วก็โพรงหลอดลม
ขณะที่กระเพาะเนี่ยค่ะพบเศษโครนจากการหายใจเข้าไป
ส่วนร่องรอยบาดแผลต่างมีแผลในช่วงล่างลงไป
ก็เกิดจากของมีคมซึ่งต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ
แล้วก็สาเหตุที่ตกนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาตรวจสอบค่ะว่าตกเอง

โดยคำให้การของคนบนเรือเนี่ยตำรวจก็ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

เพื่อนบอกว่าคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
คุณหมอก็บอกว่าพบหูรูดกระเพาะเนี่ยคลายออกเพราะว่าอยู่ในน้ำนานทำให้ไม่สามารถตรวจปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะได้โดยอยู่ระหว่างที่บอกนะคะตรวจผ้าอนามัยเพื่อหาร่องรอยปัสสาวะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่พบผ้าอนามัยแผ่นเล็ก
แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าประจำเดือนหรือเปล่า นะ

อันนี้คือในมุมที่วันนี้เราเห็นหลายคนเริ่มออกมา

พี่หนุ่มเขาก็เอาสัมภาษณ์ทั้งเพื่อนนักวิชากงวิชาการ
แต่อีกหนึ่งคนที่วันนี้ไปออกรายการพี่หนุ่มด้วยก็คือคุณแอนนาเนี่ยแหละ
แอนดาเป็นคนที่ค่อนข้างจะบอกว่าเป็นผู้จัดการก็ว่าได้
คือเขาจะมีกลุ่มสุดท้ายกลุ่มเนี้ย
แตงโมเขาตั้งว่าโค้งสุดท้ายของอีโม

ซึ่งก็แปลกคือต้องยอมรับของช่องวัน

คือรู้สึกของช่องวันเนี่ยยังถ่ายไม่จบด้วยซ้ำ

ถึงตอนนี้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนักแสดง

เพราะถ่ายเยอะที่สุดในละครเรื่องนี้

ถูกนะฮะก็คือแตงโมก็ให้คิวเต็มที่
เพราะว่ารู้สึกค่อนข้างจะเป็นบทใหญ่พอสมควร
แล้วขนาดคนทำละครยังบอกไอ้โมสวยเรื่องนี้
เนื่องจากก่อนหน้านี้โมอะหลังจากที่พ่อเสียชีวิตปุ๊บ
ครั้งหนึ่งโมเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
ตอนที่พ่อคือชอบพูดอะเหมือนคนที่ชอบพูดกับเพื่อนว่า
พ่อกูไม่อยู่แล้วกูจะไปจะอยู่ทำไม

น้ำหนักนางขึ้นปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บ

ซึ่งนางเคยพูดจำได้ไหมรายการเราก็เคยเอามาเล่า
ที่งานวันเกิดเอสุภาชัยจำได้ไหม
ที่นางเอากล่องแดงไปให้เอสุปชัย

ว่านางไปยืมเงินพี่เอสุภาชัย

บอกเนี่ยจำได้ไหมคลิปนี้คุณเอเนี่ย

คือเป็นเหมือนแม่อีกสองคนของของโมเลย
ถ้าเห็นพี่ออสนี่ก็คือพี่ออสที่ไปนั่งเฝ้าอยู่ตรงท่าเรือด้วยซ้ำไป

คุณออสนี่จะเป็นแผนกหาดาราทางภาคเหนือ

คุณเซ้งเนี่ยจะเป็นหาแผนกดาราทางอีสาน

ก็คือเวลามีดาราดีเนี่ยเซ้งจะเป็นคนหามา

อย่างเด่นคงเด่นคุณเนี่ยก็มานี่เดี๋ยวไปไกลกันใหญ่

เอก็เลยยกหนี้ให้บอกไม่เป็นไร

ปกติอะ เนี่ยกล่องนี้เพราะว่านางก็เอามาให้ฉันกล่องนึง
เหมือนกันอืมเออหลังจากนั้นปุ๊บนางก็แบบว่าตอนนั้นน่ะนางเห็นไหมเมย์ตอน
นางยังเริ่มอ้วนอ้วนกว่านี้อะ ลองไปฟังตอนนั้น
นิดนึงไหม โอเคนะพี่เอให้มันหมดเลยพี่มันขอพี่เอยืมไปพี่เอพี่เอให้มันหมดเลยนะลูกไม่เอานะให้ลูกนะนะแล้วก็เดี๋ยวสู้กันต่อ นะนะนะปลื้มปริ่มอย่างเนี้ยนะลูกนะโอเค อ่าถ่ายรูปกันนะ โอเค
พี่เอเธอเนี่ยจิตใจของนางเป็นอย่างนี้จริงเอ
นางก็ไม่ให้นะค่ะอันนี้แหละคือเอสุภาชัยจากที่คุณเห็นอาจจะแบบ
เก็บตัวเองมาตลอดเมตอนนั้นก็ไม่มีงานจนในที่สุดก็คือโอเคล่ะเชื่อไหม
แอนนาก็จับนางมาไลฟ์ทุกคนพยายามจับให้นางแบบโอเคตอนนั้นพิมพ์รีพายกำลังดัง
เห็นไหมดาราหลายคนเริ่มไปเป็นแม่ค้าออนไลน์พิงกี้อย่างนี้เห็นไหม
ยุ้ยจิรนันอย่างนี้อาชีพหลักการเป็นแม่ค้าออนไลน์ไปแล้วหนู
เพราะเขาบอกว่ารายได้มากกว่าเล่นละครก็มานั่งไลฟ์ขายของเหมือนพิมพ์ริพายอย่างเงี้ย
ปรากฏตอนนั้นแอนนาพยายามจะเอาโมเนี่ยไปเป็นพิมพ์ริพายไปขายของอะ
ก็เลยมีกลุ่มแล้วก็มีกลุ่มอยู่ดีดวงคนเวลามันตกสุดอะเวลามันขึ้นมันขึ้นนะ
เวลามันขึ้นแต่มันขึ้นแบบแปลก

เพราะว่าประจวบเหมาะกับโควิดสถานการณ์เริ่ม
เริ่มดีขึ้นกองละครเริ่มกลับมาถ่ายได้ ถูกแล้วหลังจาก
โมมันเอาเงินที่เก็บทั้งหมดอะ
ไปรักษาพ่อจะหมดแล้วไม่เหลือเงินแล้ว
เราเห็นแตงโมมาหลายสิบปีถูกต้องไหม
พี่น้องวงการบันเทิงเราก็โอเคละใครมีงานก็จะเลือกแตงโม

ในที่สุดนางก็เลยมีกลุ่มว่าโค้งสุดท้ายของอีโม

แต่วันนี้เขาบอกว่าแม้กระทั่งกระติกออกจากกลุ่มไปแล้ว

เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มเนี่ยมีการไปพิมพ์ว่า
กระติกทำไมเธอมันใจดำอย่างนั้น

ซึ่งวันนี้แอนนาเขาก็ไปออกรายการคุณหนุ่มกัญชัย

เขาบอกว่าดูแลมาตลอดเขาก็จะแจ้ง
ความพูดที่อย่างแรกตอนนี้คือขอความร่วมมือ

คือโมมชอบมันแปลกเม

ซึ่งนางบอกแตงโมเนี่ยนาง

กลุ่มเฮ้ยถ้าเป็นอะไรไปอะ

จริงต้องบอกว่าสักประมาณห้าทุ่มไปแล้วเนอะก็จะมี

อย่างที่คุณแอนนาได้มีการออกมาบอกตั้งแต่แรกแล้ว ว่า อืม
อย่า แตงโมก็ขอเอาไว้
อยากให้เห็นคุณโมคุณแตงโม
ในแบบว่าความสวยงามอย่างเดียว

คนก็ช่วยกันแบบว่าไม่อยากให้แบบว่าภาพมันหลุดออกไป

คือจริงขอความกรุณาธนาคุณมันเป็นโทษ
ด้วยคุณแชร์รูปของศพออกไปเนี่ยจริง

นางเล่นละครให้เราเห็นมาตั้งแต่นานแล้ว
แต่ขณะเดียวกันวันนี้แอนนาพูด

โดยจะพูดเฉพาะกระติก

เราสงสัยกันตั้งแต่วันแรกคือบรรดากลุ่มนาง
ซึ่งเป็นเราเราจะค้นหาเพื่อนจนกว่าจะเจอ
ทำไมเขาถึงได้กลับบ้านไปกันได้
อย่างเบิร์ตเนี่ยรู้จักกันมาพอกับกติก
แต่ปฏิกิริยาความรักเนี่ยมันต่างกัน อืม
พวกเราไม่ได้กินไม่ได้นอนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น

ก็เลยมีการเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยแอนนาไปพูดถึงกติก
แต่รู้สึกอีกคนนึงคือแซนเขาว่ายังไงลูกเมย
เพราะบอกว่ามีหลายประเด็นที่ประชาชนยังเข้าใจผิดอยู่
แซนเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนตอนไปจำลองเหตุการณ์ก็ทำให้แซนนึกถึงเรื่องของคืนนั้น
แซนขอโอกาสชี้แจงถึงเรื่องต่างจากมุมของแซน
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือคืนนี้นะคะ สามทุ่มครึ่ง
ผ่านทางไลฟ์สดของแซนกราบขอโทษทุกคนพี่นักข่าว
แล้วก็พี่หน่วยกู้ภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
มีเรื่องผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ
นั่นแหละฮะแซงเขาก็จะไลฟ์สดในคืนนี้นะครับ
แต่เมื่อคืนคุณแม่คนก็เข้าไปดูแหละว่าเวลาพอดีเลยนะสี่ทุ่มที่ว่าพระ
เพราะว่าแซนรู้สึกจะมีภาพไอจีหลุดออกมาว่าหลังจากที่ไปมีภาพล่าเริงยิ้มอะไรอย่างนี้
อ๋อนั่นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนแซนลงรูปที่เคยถ่ายกับแซนไว้
แล้วก็แท็กทำนองว่าอุ้ยถ่ายกับคนดังคนก็เข้าไปถล่มเพื่อนแซนอีกเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะเอาง่ายสิ่งที่วันนี้แต่เมื่อวานนี้แซนมีการไปทำแผนประกอบการตอนดึก
เป็นการจำลองสถานการณ์ค่ะไปคนเดียว
พอเมื่อวานนี้ทางไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็บอกว่ามีหลักฐานใหม่
ซึ่งกล้องวงจรปิดจากรอบสถานที่ถูกต้องไหมฮะ

เพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมาที่แอนนากันก่อนไหม

ซึ่งแอนนากล่าวต่อถึงคดีว่าอยากให้ตำรวจทำงานให้เต็มที่นั่นแหละ
คือเขาสงสัย ค่ะ ว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งอะ ผู้จัดการ มันก็ต้องอยู่แค่
ศิลปินศิลปินตกไปทั้งคนอะหรือหายไปทั้งคนจะกลับบ้านทำไมวะ

เขาบอกจะให้เป็นคนแข็งแค่ไหนแต่เป็นมนุษย์ก็จะต้องร้องไห้ใช่ไหม
หากคุณเป็นคนแข็งคุณจะสามารถกลับบ้านภายในสามชั่วโมงได้หรือเปล่า
แม่บ้านก็อยู่บ้านโทรไปถามก็ได้นี่
นี่แม่บ้านก็มาเฝ้ามารอคอยผลการตามหาแอนนาบอกงั้น
แอนนาบอกแตงโมเนี่ยรักกะติกมากนะเคยอยาก
ตัวแตงโมเองเคยอยากเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัว
แต่เป็นห่วงว่ากะติกมันจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรใช้
โมเป็นห่วงเพราะอยู่กับนางมานาน
กกระติกก็คือลูกโมแล้วก็แตงโมก็รักมาก
สำหรับเรื่องคดีจะไม่ขอสรุปอะไรจนผลนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็หลักฐานออกมาจากตอนนี้ที่เห็นมันแปลกหลายอย่างมันอธิบายได้
แต่อะไรที่เป็นความจริงก็เป็นความจริงอะไรที่ไม่เป็นความจริงก็ไม่เป็นความจริง
เราขอตัดบทรู้สึกจะเป็นก่อนเข้าข่าวใส่ไข่ประมาณสักสองสามชั่วโมงเนี่ยนะฮะ
แอนนาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ไปฟังกันสักนิดหนึ่งฮะ

แฟนของคุณแตงโม ก็ไปที่สภ. ก็น่าจะอืม คุณเบิร์ต นนทบุรีด้วยเหมือนกันนะคะคุณเบิร์ต

คุณเบิร์ตก็ไปที่สพนนทบุรีด้วยก็มีคุณโมอามีนาพาไป
แต่ทีนี้คุณโมมีนาเขาก็มีการแบบว่า

จิตใจเขาแย่อยู่อย่าสัมภาษณ์อะไรเยอะเลย
นะคะเนี่ยคุณโมมีนาเป็นคนพาไป
เอาตรงแม่ทุกสื่อทุกสำนักทุกรายการก็พยายามติดต่อ
อยากให้แฟนคุณแตงโมมาออกแต่เขาก็ปฏิเสธไงเพราะว่าเนาะ

บางคำถามมันอาจจะไปขุดหรือไปจี้อะไรอย่างนี้
ที่มันเขาอาจจะตอบไม่ได้สภาวะจิตใจคนตอนนี้

ฮิปโปเขาบอกว่าคนดูแลแตงโมบอกว่า
วันที่ไปเจอที่ท่าเรือเรารู้จักแค่กติก
ต้องการไปเจอกระติกแต่ไม่รู้จักคนที่เหลือ
เขาว่าอย่างนั้นก็ฉันไม่รู้ก็ฉันไม่เห็นไง
มันตกท่าไหนก็ไม่รู้มันตกลงไปในน้ำยังไง
เขาดูเครียดมากกว่าตกใจโดยตนเองเนี่ยเจอกระติกคืนวันแรก
แล้วก็ได้รับการติดต่อมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งกระติกก็ได้ออกจากกลุ่มที่เขาจะมีกลุ่ม
อีอะไรอีโมโค้งสุดท้ายเนี่ย โค้งสุดท้ายของอีโม โค้งสุดท้ายของอีโม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นหลังจากที่แตงโมเนี่ยกลับมาทำงาน
เพื่อนก็หมายถึงว่าเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ช่วยกันหางานให้
ซึ่งวันนี้แอนนาเขาก็ได้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเราไม่รู้หรอก

แต่แอนนาเขาฝากว่ากระติกอะนะแตงโมเนี่ยรักกระติกมากนะ
วันนี้อยากเห็นความรักจากกติกที่แตงโมได้เห็นเธอเป็นเพื่อนตาย
ส่วนตัวแล้วไม่คิดว่ากระติกมุ่งร้ายแตงโม
แต่สงสัยว่าทำไมไม่พูดให้หมด
คนก็ถามเอ้ายายแอนนาไหนเธอโพสต์ลงเออโซเชียล
เธอไปเคลียร์กาติกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
แอนนาบอกไอ้ที่โพสต์ว่าเคลียร์น่ะเพราะสิ่งที่เราไปถามอะ
เขาสามารถตอบได้เช่นทำไมไม่อยากให้เราเข้าไป
วินาทีแรกที่เขาบอกว่าทำไมคือไม่อยากให้เพื่อนเข้าไปที่เหตุเกิดเหตุ
เพราะหนึ่งเขาบอกแอนนาเป็นนักข่าวนะอย่าลืม
กลัวข่าวมันใหญ่โตไปกันใหญ่อันนี้คือเหตุผลของเขา
กลัวนักข่าวเนี่ยจะตามเข้ามาจำนวนมากนะเรื่องไอจีก็เคลียร์
เรื่องลูกไม่ได้อะไรก็เคลียร์แต่ไม่เข้าใจพวกเราก็ดูแลแตงโมมาตลอด
แต่ทำไมกติกที่ดูแลแตงโมตลอดทั้งวันนั้นทำไมวันนั้นถึงไม่ดูแลแตงโม
อย่างเรื่องโทรศัพท์เขาบอกโทรศัพท์ก็ยังมีการเคลื่อนไหว
จนถึงวันวันนี้ถูกต้องไหมฮะอืมก็ยังมีคนลบลบรูปลบลบคอมเมนต์ลบอะไรอย่างเงี้ยมี
เกิดขึ้นมา อย่างเรื่องโทรศัพท์แตงโมเนี่ย
แตงโมเป็นคนติดโทรศัพท์อันนี้ยอมรับ
ว่าแตงโมไปไหนจะฉี่ฉี่ยังไงเข้าใจเขาว่าพิรุธไหม
นะครับเขาบอกว่าแอนนามั่นใจในตำรวจเขายังไม่ออกมาพูดจนกว่าจะพบหลักฐานฮะ
อันนี้คือแอนนาเขาก็พูดอย่างนี้ล่าสุดสุดเนาะ
คือจริงทั้งหมดทั้งมวลมินว่าก็ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ในรูปคดีคืออันนี้ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดจริง
เพราะว่าคือเราก็ได้ฟังคำพูดของทั้งห้าคนไปหมดแล้ว
ไม่ว่าจะรายการของพี่หนุ่มเองหรือว่าการสัมภาษณ์การแถลงข่าวส่วนตัวต่าง
ซึ่งมันคือเอาจริงคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
ก็คือต้องรอหลักฐานที่มันชัดเจนทางนิติวิทยาศาสตร์
กับการสอบส่วนของตำรวจที่บอกว่าเดี๋ยวจะแยกจำลองสถานการณ์แบบที่แซนทำเมื่อคืนนะคะ
ทำทีละคนเลยทั้งสี่คนที่เหลือวันละคนวันละคน
แล้วก็ที่บอกว่าอาจจะมีการเข้าเครื่องจับเท็จ
อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยให้เวลาตำรวจทำงานเอาให้เต็มที่
แล้วเดี๋ยวรอดูว่าสรุปยังไงเพราะตำรวจก็บอกเองว่า
ไม่ได้เชื่อคำให้การทั้งห้าคนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม รอติดตามกันอยู่ห่างอย่างห่วงไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้หนึ่งมีนาคมโควิดตกลงยังไง
เดี๋ยวไปดูยอดก่อนแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ยอดก็ยังสูงค่ะ
รายนะคะสำหรับยอดผู้ป่วยใหม่วันนี้

คือถ้ารวมรวมแล้วก็ประมาณสี่หมื่นกว่าเลยใช่แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ขยับขึ้นมาเป็นสี่สิบสามศพแล้วอะนะคะ
เรื่องนี้ประธานคณะทำงานด้านการรักษาพยาบาล
ป้องกันโรคติดเชื้อในโรงพยาบาลกรมการแพทย์เขาบอกว่า
คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยคนที่ป่วยโควิดเนี่ย
รักษาแบบผู้ป่วยนอกคืออะไรอะแบ่งเป็นแบบนี้
สามารถเบื้องต้นประเมินอาการผ่าน หนึ่งสามสามศูนย์ ก่อนเลย
หรือไปรับการรักษาแบบผู้ป่วยนอก
อันดับแรกคือถ้าคุณไม่มีอาการสบายดีแต่มันขึ้นสองขีด
ซึ่งสำหรับเคสนี้ไม่จำเป็นต้องให้ฟาวิพิราเวียก็ได้
ก็คือฟ้าทลายโจรกินยาแก้ไขรักษาตามอาการ

สมมุติถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มที่สองคือมีอาการเล็กน้อย
แต่ไม่มีความเสี่ยงคือไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เคสนี้เนี่ยนะคะคุณหมอจะเป็นคนพิจารณาเองว่าจะให้ฟาวิพิราเวียหรือเปล่า

ถ้าคุณเป็นกลุ่มที่สามคือมีอาการน้อยแต่คุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
คือมีโรคประจำตัวเป็นผู้หญิงท้องอายุเกินหกสิบปีขึ้นไป
ส่วนกลุ่มที่สี่ถ้าคุณเป็นปุ๊บอาการรุนแรงเลย
เรามีการใช้ยาฟาวิพิราเวียวันละสองล้านเมตร
ก็คือเยอะมากเพราะว่ามันต้องกินต่อเนื่องถูกไหมคะ

เขาบอกว่าวันมันต้องกินติดต่อกันอย่างน้อยห้าวันใช่ไหมคะ
วันละ ประเทศไทยเรายังมีแต่ฟาวิถูกต้องไหม

คุณหมอบอกว่าจริงชื่อยาที่ลงท้ายด้วยเวียเวียทั้งหลายเนี่ย
เขามีการแบบตรวจสอบมาแล้วก็เลยเอาอันนี้ให้กับคนท้องนะคะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยู่ที่การประเมินอาการ
แล้วก็พิจารณาของแพทย์ว่าจะให้ยาไม่ให้ยา
ทีนี้เขาบอกว่ามีการคาดการณ์เรื่องการระบาดหลังจากนี้
เพราะว่าอีกเดี๋ยวสงกรานหลายคนวางแผนเที่ยวแล้ว

ถ้าเอาแย่ที่สุดก่อนถ้าสมมุติว่าการควบคุมมันไม่ดีพอเนี่ย
รับรองได้ว่าหลังสงกราน สิบเก้า เมษายน
เผลอจะมีผู้ติดเชื้อทะลุถึงหนึ่งแสนราย

ถ้าสมมุติว่าเป็นอันนี้คือเคสที่แย่ที่สุดนะคะ

ก็อาจจะมีแค่ประมาณสักห้าหมื่นรายหลังสงกราน

พยายามเร่งฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย
เกินกว่าสี่แสนโดสต่อวันปริมาณ
การระบาดของเชื้อเนี่ยมันอาจจะลดลงได้ดีขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเป็นมาตรการปัจจุบันที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเจอเพิ่มขึ้นในหลักหมื่นสองหมื่นเหมือนที่เราเจออยู่ทุกวันนี้อะค่ะ
ก็มีการเคาะออกมาแล้วว่า

และจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสิบสี่วันล่วงหน้าก่อนการเดินทาง

แล้วเอกสารที่ต้องใช้ก็คือพาสปอร์ตต้องมีอยู่แล้ว

แล้วคุณต้องมีเหมือนกับใบเสร็จอะค่ะการ
จองการจ่ายเงินโรงแรมที่อาจจะมีอาชาพลัส

แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องของการเดินทางจากสนามบินไปที่ที่พัก
ที่เป็นแบบซีรูสหรือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ต้องคล่องแวะกับใคร

และคุณต้องมีประกันการเดินทางที่ครอบคลุมการรักษาเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท

หมื่นค่ะมีการปรับลดลงมาเหลืออยู่ที่สองหมื่นเหรียญ

แล้วหลังจากนั้นวันที่ห้าหรือวันที่หกเนี่ย

บอกว่าจริงแล้ววันนี้คือโอเคล่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งฟาวิ

ส่วนใหญ่ตอนนี้อาการมันน้อยลง
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ทุกคน
เพราะบางทีอย่างเราจะต้องยอมรับว่าบ้านเราบางทีอยู่เป็นครอบครัวใหญ่

บางทีบางคนเนี่ยทั้งครอบครัวเขานอนห้องเดียวกัน
สมมุติคนหนึ่งติดอีกที่เหลือไม่ติด

มันมีเคสว่าเขาต้องออกไปนอนริมถนนไปนอนหน้าธนาคาร
นอนนอกบ้านเพราะเขาแบบกลัวคนในบ้านติดอะไรอย่างนี้

แม่รอดกันมาจะสามปีแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเนาะ
เราก็ต้องรอด ใช่ไหม มาถึงซีซั่นห้าขนาดนี้เราก็เก่งขนาดนี้แล้ว ขออีกหน่อยหวังให้มันแบบ ไปให้ได้เร็วที่สุด
เอาอีกนิดนึงให้มันรอดไปหน่อยนะนะ
เหมือนกับคนคนนี้ตอนนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงฝั่งการเมืองค่ะ
ทุกคนจับตาคนคนนี้หมดคุณธรรมนัฐพรมเผา
ว่าเฮ้ยเขาไปอยู่ฝั่งไหนตอนนี้มีผลเลยนะ
ใช่แต่ถ้านับจริงนับไปนับมาคุณธรรมนัฐตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักสิบกว่าคน

ไปอยู่กับคุณอนุทินอีกสอง

ซึ่งคุณร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาววันนี้
พักใหม่ของเขาคือพักเศรษฐกิจไทย
แล้วก็มีสอสอสมาชิกพักครับเขาลงพื้นที่ชุมชนการเคหะ
ท่าเรือคลองเตยวันนี้มีการมอบถุงยางชีพให้กับประชาชน
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
และที่วันนี้คนก็จับตามองคือยายดิว
ยายดิวอลิสราทองบริสุทธิ์ดารานักแสดงเนี่ย

มีรูปถ่ายมีรูปคุณดิวมาด้วย

ไผ่นี่ไง ใช่ไผ่หรือเปล่า ฮะ ไม่แต่ ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นทำไม แล้วหลายคนสงสัยแล้วเอ้า
มายังไงให้มาได้ไงอะเออแล้วมาได้ไง
กับไผ่เป็นพี่น้องกันเมื่อก่อนเป็นแฟนกันใช่
จนถึงทุกวันนี้แบบเหมือนแบบพี่น้องคานตามกันมาเลย
นั่น นั่นไผ่ยืนยกนิ้วอยู่นั่น แต่ปกติดิวเคยลงพื้นที่อย่างนี้ไหมคะ
คือนี่ไงไผ่อ่าก็คือเขาเป็นพี่น้องกันคือ
สมัยก่อนตอนไผ่หาเสียงไม่รู้ว่าดิวช่วยหรือเปล่า
แต่ไผ่กับดิวเนี่ยคือเขาอยู่ใกล้ตัวกันตลอดอยู่แล้ว
แล้วไผ่เป็นลูกน้องหลักของคุณธรรมนัฐ เป็นสอสอในสังกัดของคุณธรรมนัฐ ค่ะ ก็ไม่แปลกใจ คือโยง ก็เลยมีคุณดิวไปด้วย ยายดิวก็ไปด้วย
คงไปเก็บค่าตัวกับอิตาภัยนี่แหละ เนาะซึ่งคนก็เลยไปตัดตัวไอ้ยายดิวไปทำไมแต่งหน้า
เขียนคิ้วหนาหนาป้อมวินิตเขียนไปไปทำอะไรก็คือวันนี้มันหนึ่ง
มันอยู่ในคลองเตยหรือบ้านยายดิวคอนโดยายดิวอาจจะอยู่
วนั้นด้วยหรือเปล่าแองจี้ อืมแวะไปอย่างเงี้เหรอแวะ
ไปเป็นเพื่อนอย่างเงี้เหรอคะแวะไปลงพื้นที่เป็นเพื่อนพี่
แบบนี้เหรอคะ อืม ไม่รู้อะแต่ขนาดเดียวกันวันนี้คือ

อาจจะมีการแถลงจากคุณปอ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดสัญญามาแล้วอาจจะตัด เหรอ

อีกข่าวหนึ่งขอได้อีกข่าวหนึ่งขอยูเครนอีกนิดนึงได้ไหมคะ

ใหม่ฉัน เออเออ โถพรีเซนเตอร์เยอะจริง

จะจัดการประชุมใหญ่สิ้นเดือนมีนาคมเนี่ย

ส่วนจะเป็นหัวหน้าพักหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุม
แล้วก็มีการส่งสอสอลงทั้งหมดสี่ร้อยเขตครับ
อยู่เนี่ยมั่นใจเลยว่าเป็นสอสอน้ำดี

ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครนะฮะเมื่อถามว่าตอนเนี้ย
ยังจะหนุนพลเอกประยุทธ์อยู่หรือเปล่าค่ะเพราะว่าตัวเลขสองร้อยหกสิบเสียง
ที่จะหนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่รวมพักเศรษฐกิจไทยนะ
ร้อยเอกธรรมนัฐตอบว่าสองร้อยหกสิบเสียงเนี่ยฝันไปหรือเปล่า อุ้ย
ฝันไปหรือเปล่า ตนเนี่ยไม่ได้ว่าใครแต่เอาตัวเลขมาจากไหน
ใครใครก็นับมือได้แต่ไม่มีพักเศรษฐกิจไทยอยู่ในนั้นแน่นอน
พร้อมย้ำว่าไม่ได้ใส่ใจตำแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้การเลือกตั้งครั้งหน้า
คุณธรรมนัฐบอกค่อยว่ากัน เขาก็ฝาก อ๋อ รอ แต่การบนก็น่ากลัวเนาะ
ไม่มีศัตรูเนอะเรามีแค้ถาวรใช่ไหมแม่ ก็ไม่รู้อะนี่ไง
ก็นี่เขาถามไปสองร้อยหกสิบฝันไปหรือเปล่า คืออะไร ฮะ สั้น แต่ก็
ซึ่งไม่ได้คาดหวังกับเป็นรัฐมนตรีชุดนี้แล้วถูกไหมคะ เหมือนกับฉันคาดหวังกับนี่
คุณแม่ถือไว้เดี๋ยวให้น้องมิ้นเล่าข่าวนี้ก่อน
เพราะว่าจริงต้องบอกว่า ถือไว้ถือไว้คุณแม่ถือไว้ ถือไว้ก่อนเหรอ
ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ถือไว้ถือไว้คุณแม่ถือไว้ ถือไว้ก่อนคุณแม่
เป็นคุณแม่เกือบหมดแล้วตอนนี้คือเรียกว่ากวาดเรียบอะ
พรีเซนเตอร์ของคุณแม่เนี่ยแต่อยากอัปเดตข่าวนี้นิดนึง
เพราะว่าเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทางรัสเซียกับยูเครนเอง
เขามีการมาเจรจาปรากฏผลการเจรจาเมื่อวานเป็นยังไงคะ

คือการเจรจาครั้งที่หนึ่งผลก็คือว่า
ตกลงว่าจะมีการเจรจาครั้งที่สองค่ะ

เพราะว่าจริงตั้งแต่แรกที่เขาไปนัดเจรจากันเนี่ย
ทุกคนก็พูดแล้วว่าอย่าเพิ่งคาดหวังกับการเจรจาครั้งนี้
คือทางประธานาธิบดีของยูเครนนะคะ
เขาบอกก่อนเลยว่าขอให้รัสเซียถอนทหาร

เพราะว่าอยากจะได้ข้อตกลงที่ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
ซึ่งผลที่ได้จากเมื่อวานก็คือแค่ว่า
เดี๋ยวเราจะมีการเจรจากันอีกรอบเร็วนี้
อีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่ยังไม่ได้ระบุวัน

รัสเซียก็ยังคงถล่มยูเครนแบบรัว

แล้วเขาก็บอกว่าแถวของทหารที่ขนเข้าไปยาวหกสิบสี่กิโลเมตร

แต่ว่าถ้าเป็นกิโลก็คือหกสิบสี่กิโลเมตร
คืออันนี้เป็นภาพตอนโจมตีในเมืองแต่มันจะมีภาพที่เป็นแบบ
เห็นว่าทหารกำลังขนกองกำลังเข้าเข้าเคียฟเลยค่ะ
ค่ะซึ่งจริงต้องบอกว่าคนไทยที่อยู่ในยูเครนเอง
เขาก็มีการพาอบพยพออกมาแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้อบพยพออกมาที่เป็นคนไทยเนี่ย
ออกมาได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองคนแล้วแต่ก็ยังมีประมาณสามสิบกว่าคน
ยังติดค้างอยู่ในแต่ละเมืองอะนะคะนี่นี่เห็นป่ะคะ
มันจะเป็นเล็กหน่อยแต่นั่นนะคะคือแถวแบบ
รถถังรถเกราะยานพาหนะทหารเดินเท้าเนี่ยกรูเข้าไปหมดเลย
แล้วเมื่อเช้าเมื่อคืนดีกว่าเมื่อคืนเมื่อเช้าเมื่อบ่าย
ก็คือตอนนี้เป้าโจมตีนอกจากเคียฟแล้วเนี่ย
ก็คือไปอยู่ที่เมืองคาคีฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของยูเครน
ตอนนี้มีพลเรือนเสียชีวิตไปเนี่ยร้อยสองศพแล้วนะคะ
นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ที่มีการบุก
แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าทหารของรัสเซียในกรุงเคียฟ
ในเมืองหลวงของยูเครนเนี่ยก่อนหน้านี้มีอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วตอนนี้ยูเครนถึงขั้นต้องมีการประกาศ
นี่ล่าสุดเป็นสถานทูตยูเครนในประเทศไทยค่ะ
เว็บเลยบอกว่าขอประกาศรับสมัครกองกำลังนานาชาติ
รักษาดินแดนแห่งยูเครนก็คือขอให้แบบ
ใครก็ได้นานาชาติที่คุณแบบมีใจอยากจะมาช่วยเหลือเรา
ช่วยเข้ามาต่อสู้จากการลุกรานของรัสเซียหน่อย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยบรรยากาศเมื่อวานที่ประชาชนเขาก็พยายามอพยพออกใช่ไหมคะพลเรือน
ก็จะมีประชาชนชาวยูเครนบางส่วนที่เขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ
โปแลนด์บ้างอยู่แบบพรมแดนที่ติดกับยูเครนนะคะ
เดินสวนกลับมาก็คือเดินกลับเข้าไปในประเทศแล้วเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยเคยทำงานในกองทัพมาก่อน
ในเวลาที่ประเทศเจอภัยพิบัติภัยสงครามแบบนี้เขาต้องกลับไปช่วย
ก็คือตอนนี้ชาวยูเครนผู้ชายหลายคนที่ทำงานอยู่ต่างประเทศก็คือเดินทางกลับเข้ายูเครน
เพื่อจะกลับไปช่วยรบ แต่ก็มีแบบทหารยูเครนเสียชีวิตไปก็ค่อนข้างจะเยอะมากแล้วเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้คนไทยในยูเครนเขาบอกว่ายังคงปลอดภัยอยู่ อพยพออกมาได้แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน สามสิบห้าคนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีกรุงเคียฟ ค่ะ อืม
มีคาคิฟ มีซาโปริเซีย ก็พยายามทยอยทยอยเดินทางออกมากันอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานคนไทยเสียชีวิตนะคะ
เกือบจะไม่ทันเพราะว่าสัญญาณไซเรนของการยิงถล่มจากอากาศค่ะโจมตีทางอากาศเนี่ยก็มาอยู่เรื่อยเหมือนกัน
อืมตอนนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่าต้องรอดูว่าตกลงการเจรจาเนี่ยจะยังไงต่อไปดี
เห็นบอกว่าทางสหประชาชาติก็บอกว่าเนี่ยถ้ายิ่งยืดเยื้อค่ะพลเรือนก็จะยิ่งเสียชีวิต
นี่มีเด็กเสียชีวิตไปก็หลายคนเหมือนกัน แต่ตอนนี้ทางต่างชาติสหภาพยุโรป อังกฤษ อเมริกา ใช่
ขึ้นหรือเปล่า คือเนี่ยแหละคือประเด็นเพราะว่าเขามองกันว่ารัสเซียน่าจะตั้งใจโค่นล้มรัฐบาลชุดนี้ของยูเครนมากกว่า
เพราะรัสเซียเนี่ยเริ่มเริ่มลุกรานคือถ้าบุกยึดไครเมียปี สองพันสิบสอง
แล้วก็กลายเป็นประธานาธิบดีเป็นรัฐมนตรีชุดนี้ที่ก็คือเข้ากับทางฝั่งตะวันตก
กลับมาเพื่อแบบสร้างเสถียรภาพแล้วก็ความมั่นคงภายในประเทศ
นั่นแหละติดตามกันต่อไปนี่ถือว่ากลบข่าวไปเลย

จริงแล้วเป็นเหตุการณ์สำคัญของโลกนะฮะ
จีนจีนเนี่ยหลายคนก็จับตามองอยู่ว่าตอนนี้แบบจะยังไงบ้าง
เขาเกิดมีการเริ่มขยับตัวก็คือให้อบพยพชาวจีนที่อยู่ในยูเครนเนี่ยออกมา
สักครู่หนึ่งค่ะแล้วกลับมาติดตามเหตุการณ์ที่ ใช่มีการแถลงการในเรื่องนี้ด้วยนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตัดสดๆช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ ปอจะมาขอขมาแม่แตงโมแล้ว โลชั่นมิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่างใส
ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในจังหวัดทางภาคใต้กัน
คือต้องบอกว่าตั้งแต่หลังจากวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการออกประกาศเตือน

ว่าจะเป็นชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียรานราธิวาสตรังแล้วก็สตูน
โดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมยังน่าเป็นห่วงนะคะ
ที่นราธิวาสเองเนี่ยต้องบอกว่า
ฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็ส่งผลให้น้ำป่าเนี่ยไหลหลากแล้วก็มาท่วมบ้านเรือนประชาชน
โดยเฉพาะตำบลมูโนะ อำเภอสุไงโกลก
เจ้าหน้าที่นี่ต้องเร่งเข้าไปช่วยลำเลียงผู้พักอาศัยนะคะ
ฝากระแสน้ำที่สูงเกือบสองเมตรออกมาค่ะ
แล้วก็ในพื้นที่หลายพื้นที่อย่างปัตตานีเอง
พบว่าน้ำขยายวงกว้างแล้วก็กินพื้นที่ในหลายอำเภอ
โดยล่าสุดเนี่ยน้ำเข้าท่วมถนนสายสี่หนึ่งแปดฝั่งขาเข้าจังหวัดปัตตานีนะคะ
บริเวณหมู่หนึ่งระดับน้ำสูงกว่าสามสิบเซนติเมตร

อย่างบ้านเรือนประชาชนบางบ้านเนี่ยบางคนบอกว่ากำลังจะเข้าไปในบ้าน
น้ำมาเร็วมากตั้งแต่ตีหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏเข้าไปถึงปุ๊บเอ้าบ้านฉันหายไปไหน
บ้านหายไปแล้วเลยเนี่ยพัดบ้านหายไปเลย
แล้วน้ำขึ้นเร็วมากต้องแบบว่าในช่วงแบบดึกมากอย่างตีสามอย่างนี้ค่ะ
อย่างหลายคนก็คือเขาไม่สามารถที่จะเก็บข้าวของออกมาได้แล้วน้ำก็ไหลแรงด้วย
เช่นเดียวกับในพื้นที่ตำบลปากาฮารังอำเภอเมืองค่ะ

ถึงแม้ว่าจะขยับขึ้นอย่างช้านะคะ
แต่ความแรงของน้ำทำให้น้ำขยายวงกว้างเข้าท่วมพื้นที่
ตำบลหลายที่เลย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับบ้านเรือนราชดรหลายหลังคาเรือน
ต้องประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
ส่วนพื้นที่จังหวัดปัตตานีนี้ได้รับผลกระทบ
ไปเก้าอำเภอสี่สิบเก้าตำบลนะคะ
ก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือน
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายหมื่นคนนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องติดตามเฝ้าระวังเพราะว่า
อย่างคุณท็อปเองก็คือพร้อมกับ หน่วยกู้ภัย
ก็มีการลงพื้นที่ไปช่วยนะคะ

มาอะไรอะมาตรวจสอบความเสียหาย
เป็นยังไงบ้างตอนนี้น้ำไปถึงไหนแจกจ่ายอาหาร
แต่สุดท้ายคือมันกลายเป็นว่ามันท่วมแบบนี้ทุกปี
ค่ะคือหนักขึ้นทุกปีมันเหมือนมันแก้ไม่ถูกจุด
นี่กุมภามีนาเองนะปกติมันจะต้องแรงเนอะ

คือถ้าหน้าหนาวบ้านเราทุกภาคจะหนาวยกเว้นใต้
ใต้จะเจอฝนหนักอันนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าคือช่วงนี้มันเริ่มปลายหนาวแล้ว

ท่านผู้ชมครับแต่เดี๋ยวถ้าสมมุติมีการตัดจริงแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีวินโดให้คุณได้เห็นก่อน
จะมีการแถลงข่าวใช่ไหมครับแองจี้
ซึ่งคุณปอปอผู้ขับเรือเจ้าของเรือเนี่ย
จะมาขอขมาแม่ของแตงโมที่สพนนทบุรี
ซึ่งขนาดนี้เรากำลังรอสัญญาณรอให้เขาออกมาปุ๊บ
เราก็อาจจะตัดไปให้คุณดูภาพบรรยากาศสด
แล้วเราจะไปไล่เรียงกันอีกทีในไทยรัฐนิวโชว์
แต่อยากจะให้น้องเล่าเรื่องนี้มากกว่า

เนี่ยเราถูกหลอกให้ซื้อเรือดำน้ำหรือเปล่า แบบไม่มีเครื่องยนต์
เพราะตอนนี้เรือไม่มีเครื่องยนต์คือเครื่องยนต์เนี่ยต้องส่งมาจากเยอรมนีแต่เรือเนี่ยสร้างที่จีน

วันนี้โฆษกองทัพเรือออกมาชี้แจงทุกประเด็นเลย
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ

เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าทางเยอรมนีที่เขาเป็นเจ้าของ

ไทยเองเราเรียกร้องสเปคไปตั้งแต่แรกแล้วว่า
เพราะว่ามันจริงก็คือเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดียวกันกับเรือดำน้ำจีนของกองทัพจีน
คือต้องสเปคเทียบเท่ากันคนก็กลัวว่าเดี๋ยวได้ของไม่ตรงปก

ใบอนุญาตการส่งออกแต่เขาไม่ได้ไม่ให้เรานะคะเขาไม่ให้จีน
ซึ่งเขาก็มองกันว่ามันอาจจะเป็นผลพวงมาจากการคว่ำบาดของสหรัฐกับจีน
ที่เขามีปัญหากันก่อนหน้านี้แล้วเขาคว่ำบาดกันไปคว่ำบาดกันมาใช่ไหมคะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผลพวงตรงนั้นมากกว่า
ทีนี้พอเยอรมนีเขามีการระงับเรื่องของการส่งออก
เรื่องอะไหล่เครื่องยนต์อะไรอย่างนี้มันอยู่ในในเขาเรียกว่าอะไรดีอะเป็นสินค้าส่งออกควบคุมตรงนั้นด้วย
เขาก็เลยไม่ส่งออกมาให้จีนก็เลยยังไม่ได้เครื่องยนต์จากเยอรมนี
มันก็เลยทำให้เรือเป็นเรือว่างแต่ยังไม่ได้มีเครื่องยนต์
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกองทัพเรือบอกว่าเป็นปัญหาที่จีนต้องไปจัดการให้ไทย
ถูกไหมคะเพราะว่าเราตกลงกันแล้วนี่เราเซ็นสัญญากันแล้วว่า

ไม่มีค่ะยังไม่มีจริงเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้เวลาเขาเขาซื้อกันอะ
เขาซื้อกันแยกส่วนแบบนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าจีนต่อเรือดีเราซื้อเรือจากจีน
แต่ถ้าเครื่องยนต์ของเยอรมนีดีเราขอซื้อเครื่องยนต์จากเยอรมนี
แล้วก็เอามาประกอบร่างกันตอนนี้จริงต้องแก้ปัญหาให้เราว่า
ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องการอนุมัติซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
จริงมันต่อเนื่องมาหลายรัฐบาลแล้วยื่นขอไปหลายรอบแล้ว
จนกระทั่งมาผ่านเนี่ยก็คือรัฐบาลยุคคอสชใช่ไหมคะที่ผ่านมา
กำหนดการส่งเนี่ยจริงเขาบอกว่าจะต้องส่งปีหน้า
แต่พอดีมันติดโควิดจีนเลยบอกเออขอเลื่อนได้ไหม

ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าคุณจะหาเครื่องยนต์มาให้เราทันไหม
ปีหกเจ็ดนั่นก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วนะ อ่าแล้วคุณจะส่งมาให้เราอะทันหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ก็คือคำถามคือเรือดำน้ำเปล่าจะจอดไว้ทำอะไร
รอเครื่องยนต์ รอเครื่องยนต์ ไม่มีเครื่องยนต์ก็เลยต้องจอดไว้เปล่า
แต่คุณอย่าลืมนะว่าซื้อเรือดำน้ำเดี๋ยวมีมาอีกหลายลำนะฮะ
นี่เพิ่งลำแรก อันนี้ตั้งแต่ของปีหกสองป่ะ อันนี้แค่ลำแรกใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ของปีหกสอง นะเม ตั้งแต่หกสิบเลยเซ็นสัญญาคุยกันตั้งแต่หกสิบ อันนี้ไม่ใช่ลำเดี๋ยวมีมาอีกหลายลำแต่ขณะเดียวกันเขาบอกว่าเมื่อเรือ
ดำน้ำมาปุ๊บไม่ใช่เฉพาะค่าเรือดำน้ำนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีค่าอู่จอดอีกค่าดูแลอีกยังไง นี่ค่ะค่าอู่เนี่ยเขาบอกว่าการก่อสร้างท่าจอดเรือดำน้ำใช่ไหมคะผู้แทนบริษัทเนี่ยคือ ซี เอส โอ ซี นะคะของจีนซึ่งเขาก็บอกว่า

เป็นผู้แทนที่ถูกต้องตามสัญญาตามกฎหมายไหม
ซึ่งทัพเรือบอกว่าตอนนี้เรื่องการสร้างท่าจอดเรือ
อยู่ในขั้นตอนการบริหารสัญญาโดยกรมช่างโยธาทหารเรือ
วงเงินแปดร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทนะคะ

เมื่อปีหกสี่ก็คือปีที่แล้ว

ก็คือเมษายนปีหกเจ็ด

แปลว่าจีนมีเวลาแก้ปัญหาให้เรา

ตามปกเนี่ยภายในอีกปีกว่า

ต้องส่งให้เราแต่ว่าถ้าจอดเรือของเราอะ

จะต้องเสร็จสิบเจ็ดเมษายนปีหน้า

มนีกับจีนเยอรมนีไม่ได้มีปัญหากับเราหรอก
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คืออันนี้คือลำแรกยังมีอีกหลายลำอันนี้ลำแรกเท่านั้นเอง
อันนี้เพิ่งลำแรกเมใช่ค่ะบางคนบอกอุ้ยอันนี้คือลำที่หนึ่ง
ที่เพิ่งมารู้สึกเราจะต้องมีเรือดำน้ำมาประเทศไทยทั้งหมด
กี่ลำฮะ มิ้นไม่แน่จะเจ็ดแปดลำนะคะถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจ อันนี้คือลำ
มีอีกเจ็ดลำนะเดี๋ยวมิ้นช่วยเช็คหน่อยพี่ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าอีกหลายลำ ดีค่ะเผื่อเผื่อมีจำเป็นต้องใช้แม่ เผื่อมีกรณีจำเป็นต้องใช้ได้ใช้เลยไง ค่ะ
นี่จีนเขาบอกเหมือนกันนะว่าเออคือเขาก็แอบต่อลองมาว่า
แบบบางทีแบบเหมือนโปรโมชั่นนี้ไม่ได้เอาโปรอื่นให้ได้ไหมอย่างนี้

ส่วนประเด็นเรื่องเรือน้ำกี่ลำเนี่ยเดี๋ยวมินเช็คให้อีกทีนึงนะ
เขาคาดการณ์ว่าวันที่หกถึงแปดมีนานี้
ใต้ระวังด้วยนะครับเพราะวันนี้กรุงเทพก็เริ่มตก
เรือดำน้ำมันใหญ่ไปเลยช่วยใต้ไม่ได้ไหม มันไม่ลึกพอ

เขาบอกเจ้าพญาก็ยังดำไม่ได้เลย ดำไม่ได้
ก็ยังไม่เออเหมือนมันต้องลึกมากเจ้าพญามันแค่สิบห้าถึงยี่สิบเมตรเอง

แต่จริงถ้ามองจากอากาศมันก็คงยังเห็นเป็นเงาดำใต้น้ำ
ว่าแบบอ๋อเรือดำน้ำอยู่ตรงนี้

มันเหมือนเป็นอาวุธลับเนาะที่แบบว่าต้องมองไม่เห็นนะ
เวลาที่เราจะแบบไปสอดส่องจูโจมหรืออะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดสมมุติมันเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย

เพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่มีกำลังลบทางนี้

แต่ของเราแสดงอิทธิปฏิหารเยอะไง

อย่างกรณีพี่แตงโมเนี่ยเยอะมากเลยแม่ตอนนี้

มืดเพราะไม่ใช่หมอกนะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องดูแลตัวเอง

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่หรอกอ่านข่าวไปก็เตรียมดูว่า

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติไม่ทันรายการข่าวใส่ไข่
คงไปดูอีกรายการหนึ่งนะฮะไทยรัฐนิวโชว์
ในช่วงเจ็ดโมงเช้าพบว่าเกินค่ามาตรฐานเนี่ยสามสิบแปดพื้นที่
ซึ่งคำว่าเกินค่ามาตรฐานมันมีผลต่อการหายใจของพวกเรา

บ่ายสามโมงนะน้องนะครับดีขึ้นมันมีแนวโน้มลดลง
คุณภาพอากาศเนี่ยเริ่มมีผลต่อสุขภาพเหลือแค่เก้า
คือวันทองหลามภาษีเจริญคลองสามวาเขตราชบุรณะตลิ่งชัน
ทวีวัฒนาหนองแข็มหนองจอกนะฮะสวนหนองจอก
เพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
สิ่งที่เราจะคุณเตือนคุณก็คือว่าหนึ่งคนที่เป็นโรคภูมิแพ้
เกี่ยวกับปอดทั้งหลาย ระวังได้ระวัง อืมแมสที่ใช้
หรือเป็นแมสที่แบบว่ามันมาจากเกาหลีจริงที่มันช่วยกรองฝุ่นกรองอะไรได้จริง
เพราะฉะนั้น นะขอไปเบรกก่อนก่อนแล้วกันนะฮะ
ถ้าสมมุติเขาตัดภาพมาเราคงจะรายงานสดไปที่สพเมืองนนทบุรี

เราระหว่างรู้สึกเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงแล้วถ้ามุดมีอะไรด่วนเราคงจะตัด
พอดีมันมีจออยู่ตรงนี้บางคนก็ถามว่ามองอะไร

เดี๋ยววันนี้น่าจะมีการจำลองเหตุการณ์เหมือนเมื่อวานที่แซนไปอะ
อีกหนึ่งคนแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่ถ้าทั้งสี่คนที่เหลือคิวว่าง
ก็อาจจะจำลองทั้งสี่คนเลย
เอาละพูดถึงพี่เอสุภาชัยเนี่ยนะฮะ
ภาคด้วยความที่เขาสนิทกันมากอะ เขามีนิตยสารเยอะมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวต้องลองดูภาพที่เอาออกมาเรียงเนี่ยคือแบบเยอะแบบเรียงกันแบบเป็นโต๊ะแบบยาวๆเลยอะค่ะ ค่ะเหรอคะอ๋อ พี่เอเป็นคนไม่ยอมทิ้ง นางเป็นคนไม่ทิ้ง แล้วนางเป็นคนที่แบบวินาทีแรกคือนางก็บอกเลยว่านางจะขอเป็นคนจัดดอกไม้นางโทรไปหาพี่ก้อง ปิยะว่าตอนนั้นนางก็ติดโควิดแล้วอะเนาะ พี่เอเป็นคนที่เก็บหนังสือจริงๆนะ อืมค่ะ อุ้ย อุ้ยนี่ตั้งแต่แบบยุคแรก
ก็โมเป็นดาราตั้งแต่อายุสิบสิบต้นต้นอะ ค่ะ

ถือว่า แตงโมเนี่ยถือว่าอยู่ในทุกยุคนะ

สมัยก่อนเรตติ้งสิบหรือยี่สิบอย่างเงี้ย
นางอยู่มาก็เรียกได้ว่า

ก็คุยกันไปเขาก็ร้องไป
คุยไปร้องไปน่าสงสารแฟนโมมาก
เบิร์ตบอกโมรักพี่มากนะ

พี่ก็บอกเชื่อเพราะพี่คุยกับโมแล้วก็เล่นละครด้วยกันด้วย
มีการขยับอะไรกันสักนิดหนึ่ง
เห็น ตำรวจเริ่มแบบว่า เดินกัน ออกมา ข้างหน้า นะคะ อะ นะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เอาคุณนายอ้ำกับคุณนายนุ่นหน่อยไหมเพื่อนนางเป็นเพื่อนด้วยกันนะ ยังลูกนะตำรวจเพิ่งเขายังเริ่มเดินออกมา พี่อ้ำ กับพี่นุ่น ค่ะยังนะกำลังเหมือน มาตระ เตรียมอะไร สักอย่างอะ เดินเข้า ตำรวจเดิน เข้าไปเนาะถ้ามีปุ๊บเดี๋ยวตัดแล้วก็ตัดเลยเนาะ มินว่าอาจจะมาทุ่มหนึ่งไม่แน่ใจดูทรง แล้วเนี่ย เนาะ หรืออาจจะไปทางไทยรัฐ
โชว์ซะมากกว่า อาจจะทุ่ม ติดตามกันต่อเนาะจริงๆต้องบอกว่าคุณอ้ำกับคุณนุ่นนี่ต้องบอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานาน

คือวันนี้เราจะพาไปย้อนดูความสวยของทั้งคู่นิดนึง
เพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาเรามองหน้าทั้งสองคนบอกอู้
คนนั้นก็สวยคนนี้ก็สวยบางคนทักบอกว่าหน้าเหมือนกันด้วย
เดี๋ยวลองเทียบให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ
เอาถ้ามาเทียบให้เห็นกันไปเลยว่าเหมือนกันขนาดไหน

ทำไมไหนลองฟังดูมีเสียงด้วยฉันเห็นคลิปนี้แล้ว
ที่ที่เอ่อได้เล่นละครด้วยกันก็เพราะว่าเล่นเล่น
เหมือนกันก็เลยเล่นเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ แล้วก็ผมก็จะหน้าคล้ายๆกันเลย
เหมือนกันวันเสาร์ และจริงๆแล้วสนิทกัน
จากละคร เรื่องเรื่องเรื่อง นี้หรือเปล่าครับ โอ้โ ห นี่สมัยแบบ Thunder ป่ะคะเนี่ย รู้จักกัน มานานแล้ว มันห้าปีแล้วค่ะแต่ว่า

แต่ถ้ามัดผมอย่างนี้ก็คล้ายกันเลยเนอะ
แต่ยิ่งโตยิ่งโตเหมือนมันทุก

ก็เป็นเพื่อนรักกันจนถึงวันนี้นะ

อ้าว พักอีกแล้วเหรอ เบรกเนอะ

กลับมาค่ะเดี๋ยว

ตอนนี้คุณปอที่ผู้เจ้าของเรือกับคุณแม่

ผมไม่อยากให้พ่อจากไปแบบนี้นะ
กันเนาะ ช่วยคุยกันแล้วล่ะ

ท่านก่อนคุณจะโดนจับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี ครับ
ทางด้านของตัวเองบอกว่า
ดูแลคุณแม่ไม่น้อยหน้าจาก อ่า พี่แตงโมเลย นะคะ อ่าขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความ

คอมเมนต์มาดูในแล้วก็ตอนนี้นะคะ ทางด้าน
หลังที่ หลัง จ่อไมค์ให้หน่อยได้ไหมคะ จนจน

ก็ คือคุณเขา

ส่วนไม่เออใช่ค่ะ

นะคะคุณปอเนี่ย

ตามวัดค่ะ ทางออนไลน์ แล้วก็คุณแม่ก็เลยคิดว่า
คือดูดูดูเขาจากรายการสวนกระแสแล้วด้วย แล้วก็จากที่ได้พยายามติดต่อคุณแม่มาเนี่ย
คุณแม่คุณแม่ดูว่าคุณเป็นคนดีนะ
คุณคุณเป็นเป็นผู้ชายที่ดีการพูดจาของคุณก็
พูดจาก็ครับผมครับผมกับคุณแม่ตลอดตั้งแต่คุณยังไม่
ยอมให้คุณขอโทษคุณแม่วันนี้ ค่ะ

ผมก็อยู่กับ
ครับ เลยครับใช่ครับ ก็วันนี้อยากจะมา ไม่เคยครับคุณแม่
เพิ่งได้เจอกับน้องโมวันนั้นนะครับแล้วก็ รู้สึกเสียใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
เมื่อเช้าผมก็อยู่กับปอ อยู่กับคุณแม่ในสายนั่นแหละครับ
กันไปกรวดน้ำใหญ่ด้วยกัน แล้วก็ ก็อธิษฐานให้น้องโม
ท่านพญานาคราช นำพาวิญญาณน้องโม นะครับขึ้นสู่สวงสวรรค์

ผมตกใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็
ไม่ได้มีเจตนาหลบหนีหรือหลีกเลี่ยงหรือใดๆนะครับ
ก็ เหมือนอย่างที่ปอบอก
ขอดูแลคุณแม่ นะครับ ไม่ต่างจากที่โมดูแล
แม่มีเรื่องมีปัญหา มีสิ่งใดที่ เดือดร้อนทั้งหมด

ขอเป็นลูกคุณแม่นะผมขอเป็นลูกคุณแม่คนหนึ่งนะครับ คุณแม่
ผมจะดูแลคุณแม่ ผมจะดูแลคุณแม่ ผมสัญญา ครับ ผมสัญญา
มเมนต์ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราถ่ายทอดสดให้เห็นถึงสถานการณ์จริงนะคะว่า คุณแม่อยู่นี่คือคุณโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็จะมี การติดด้วยนะ
ที่กำลังจะเข้าขอขมาคุณแม่
คนที่กำลังกอดคุณแม่อยู่นั่นก็คือ

ลูกชาย คุณแม่ ที่อายุเท่าไหร่ ตอน นี้เสียงสะอื้นนะคะของคุณโรเบิร์ต ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ส่วนผู้หญิงที่ตอนนี้นั่งคุกเข่าก็คือ ผู้ จัดการ นะคะ เป็นเป็นน้อง ชายพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดจีบเขาอะ ครับ
สี่สอง อ๋อ อายุอายุพี่ปอ
เท่าไหร่คะ คะ

พี่ชาย

ได้ทำพิธีขอ

ตัว ของ ดีนะ

นะคะ ก็นี่ค่ะคุณกติกก็กำลัง

แม่นะครับ

เดี๋ยว

แม่นะคะ
นี้คุณกติกนะครับผู้จัดการ คุณแม่จะถามกติกเองค่ะ แม่ขอถามนะคะ
คุณแม่คุณแม่ยังยังไม่ได้รับพวงมาลัยของน้องกติก
คุณแม่ขอถามก่อนว่า วันนี้วันที่สี่แล้ว
หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำเพราะเหตุใด
มีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้ ลูกคุณแม่
หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหนแล้วลูกก็รักคุณแม่
เมื่อพ่อเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็รักคุณแม่มาก
แล้วหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่ว่าลูกแม่ตกน้ำ
หนูตอบตอบคุณแม่สิ พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ
หนูขอโทษจริงหนูตั้งสติไม่ได้หนูเสียใจ
หนูเสียใจจริงที่ไม่ได้โทรหาแม่เป็นคนแรกหนูหนูยอมรับอันนี้
หนูหนูสติแตกมากมาก หนูหนูหนูเสียใจค่ะ
กับการจากไปของโม นี่วันที่สี่แล้วนะคะ
อาจารย์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ไม่เกี่ยวกับคุณแม่
เราเนี่ยเห็นกันมาตลอดเพราะหนูเป็นผู้จัดการแตงโม
ถูกไหมคะ แต่ทำไมแล้วทำไมถึงพูดว่า
ไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำนา
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ เป็นคนสื่อสารไม่เก่งอะคุณแม่
พี่กติกพูดใส่ไมค์หน่อยนะคะ หนูสื่อสารไม่เก่ง
แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงแล้วนะตอนนั้นหนูสติแตกอะแม่
หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไง
หนูเสียใจหนูยอมรับหนูยอมให้แม่ว่าหนู แต่หนูเสียใจจริงๆ
ตอนนี้เนี่ยนะคะ มี ท่านสื่อมวลชนเยอะแยะเลย แล้วก็มีคุณต่อ มีทนายค่ะ
ติกยังไม่คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย
จริงกระติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วย คนเราเป็นมนุษย์นะ
หนูขออธิบายนะ การแสดงออกต่างกันนะแม่
หนูอยู่คนเดียวอะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ย
หนูหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ คุณปอยังทำได้เลย
นั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะ
ว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้วถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้
มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่ แม่อยากเห็นหนูร้องไห้ใช่ไหม
คุณแม่คิดว่าพูดตรงนะ ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่า
ปิดบังคุณแม่ไว้หรือเปล่า หนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่
เอาน้องโมไปทำอะไร คุณแม่คุณแม่คุยกับตำรวจนะคะ
หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว วันหนึ่งความจริงกระจ่างอะ
คุณแม่จะรู้เองวันนี้หนูตอบอะไรให้ไม่ได้
พูดได้แต่ว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่เลยหนูอยากให้โมตื่นมานะ
แล้วก็มาอธิบายกับแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้ว
ทุกวันหนูนอนคิดถึงโมเอ้ยตื่นมาช่วยหน่อยงั้นหนูหนูอธิบายสิ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือ หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
เล่าเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง ซื่อๆเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเอง
แล้วโมเขาเดินไปฉี่โดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำ
รู้อีกทีคือเขาตกไปแล้วอันนี้คือสั้นแล้วก็ได้ใจความเลยแม่
ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้
หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือคิดถึงเขาแบบในแง่ดีอะ
ไปนั่งเรือดีดีสวยสวยแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
หนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัว
แต่มันคือเรื่องจริงเรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่
มันไม่มีจริงกว่านี้อีกแล้วให้หนูเล่าเป็นพันครั้งมันก็คือเรื่องนี้
หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดการใช่ไหม
คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไง
คุณแม่หนูอะ คุณนั่งเล่นโทรศัพท์
คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะไปปวดปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหน
แม่เขาไม่ได้บอกใครเลย
ตามคำให้การคือเขาไม่ได้บอกใครเลยทุกคนเป็นพยานให้ได้

เขาไปตอนไหนเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยแม่
ว่าเอ้ยอีโมตกน้ำหนูให้หนูอธิบายกี่ที
หนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนูรู้แค่นี้จริงแม่
หนูรู้แค่นี้จริง แล้วหนูทำอะไรอยู่ฮะ
หนูดูวิวอะแม่ คือในใจหนูนะ หนูมีสองสองหมวกเนอะ
หนึ่งคือหนูเป็นเพื่อนเขาสองคือผู้จัดการ
วันนั้นเราไปเที่ยวกันเราไม่ได้ทำงาน
ถ้าวันนั้นเป็นการทำงานเราจะดูแลนักแสดงอย่างดี
โอเคไปตรงไหนเอาอะไรคุยกับทีมงาน
แต่วันนั้นเราชวนกันไปเที่ยวไปถ่ายรูปหนูไปในฐานะเพื่อน
ถ้าหนูเป็นผู้จัดการวันนั้นมีงานแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้
โอเคหนูยอมรับนะหนูทำงานตรงนั้นได้ไม่ดี
แต่เราเป็นเพื่อนหนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเที่ยวของหนูอะค่ะ
สักกี่นาทีของหนูต่างคนต่างทำนู่นทำนี่หนูว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหนูด้วยตอนนั้นอะ
หนูพูดตรงหนูอยากให้แม่เข้าใจในมุมของหนู
จะโทษหนูยังไงก็ได้นะแต่ว่า หนูพูดเนี่ย

ถ้าหนูพูดเกินกว่านี้คือมันไม่จริงแล้วแม่
หนูอยากให้โมไปเข้าฝันแม่นะแล้วอธิบายเหตุการณ์นั้น
ให้แม่ฟังด้วยตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้
ต้องเป็นหนูที่มานั่งอธิบายเองหนูพูดไปเหมือนแม่ก็ไม่เชื่อ
เพราะว่าหนูช้าเองตอนนี้หนูผิดหนูผิดเลยนะหนึ่งอย่าง
หนูหนูอะสองอย่างหนูไม่โทรหาแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ช้าไปทุกเรื่อง
หลายวันแล้วยังไม่โทรยังไม่กล้าใช่ค่ะค่ะ สี่วันวันนี้ วันที่สี่
แล้วก็หนีหน้าคุณแม่ด้วย วันที่ไปที่นิตินิติเวช ค่ะ
หนูก็ไป แต่คุณแม่ไม่เห็นแต่มีคนเห็นว่าหนูไป
แล้วเราก็อยู่กันใกล้กันแค่นั้นคุณแม่ไปดูศพน้อง
แต่หนูไม่เข้าไปดูศพน้อง หนูไม่เข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้ว
ยังไม่ปิด หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนาน แล้วนะคะ ปิดแล้วค่ะคุณแม่ หนูมีหนูมี
พยานค่ะคุณแม่ หนูมีพยานนะแม่หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้ว ตอน
พวกเพื่อนๆเข้าไปดูเนี่ยเขาก็แห่กันเข้าไปดูทั้งหมด แม่ให้
หนูจำภาพโมแบบดีๆเถอะแม่นะ หนูไม่ได้อยากเข้าไปนะแม่ให้โม
มันไปจากหนูให้จำภาพดีๆอะแม่ มันเป็นมันโอเค ตรงนั้นที่คุณพูดนี่ก็
ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกซึ่งความแปลกประหลาดมหัศจรรย์สำหรับ
คุณแม่มากกระติกเป็นเป็นแม่อิสเตอร์ คุณแม่ก็รักอิสเตอร์
ลูกคุณอะ คุณแม่ซื้อเปียโน วันเกิดจำได้ไหมคุณแม่ซื้อเปียโน
ให้อีสเตอร์คุณแม่ซื้อให้นะ อ่าแล้วแล้วกระติกเป็น ค่ะแม่
อย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไง แม่หนูเสียใจหนูเสียใจแม่
ช้าอีกสิบนาทีหนูโทรหรืออีกครึ่งชั่วโมงหนูโทร
คุณแม่ก็จะให้อภัยนะแต่นี่สี่วันเราถึงได้เจอกัน
แล้วคุณถึงได้คุยกับคุณแม่นี่คือสี่วันนะวันที่สี่
วันที่เจอศพน้องโม ก็ไม่เห็นคุณ เนี่ยจะให้คุณแม่คิดยังไง
คุณมีอะไรปิดบังคุณแม่หรือเปล่า หนูไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะแม่
ไม่มีเลยสักนิดนึงนิดนึงก็ไม่มี อย่างที่หนูอธิบายแม่ไปเนี่ย
คือหนูยอมรับหนูยอมรับว่าอะหนูช้าแล้วก็หนูก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
หนูก็โดนสังคมลงโทษทุกวันนี้เพราะว่าสิ่งที่หนูไม่กล้า
ไม่กล้าที่จะโทร นึกไม่ทันช็อกตั้งสติไม่ได้
ไปที่ที่อู่เรือได้เนอะ น้องโมตกน้ำแล้วหนูไปที่อู่เรือ
พี่ปอเขาได้ไง อย่างที่หนูบอกหนูหนูหนูคิดแต่การค้นหานะแม่
ว่าพอหนูไปที่อู่เรือคุณแม่มาที่ที่ท่าน้ำ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้เลย หนู ไม่รู้ค่ะแม่ รู้สิ เพราะว่ามีเด็กๆของคุณอะ
ไม่รู้ค่ะ มาเชิญคุณแม่ไปอีกท่าน้ำหนึ่ง แล้วบอกว่า คุณแม่
คุณแม่เราอะเถียงกันแบบเนี้ยมันไม่จบหรอกเพราะว่าแม่ไม่เชื่อ
เถียงคุณแม่ไม่ได้เถียงนะคะ คุณแม่อยากจะเล่าไม่ใช่แม่ไม่เชื่อหนู
ความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัยนะคะแล้วหนูหนูหนูจะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสำนวนมีแล้ว
ถูกไหมคะที่ตำรวจมีแล้วแต่คุณแม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่า คนคนนี้เหรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่
เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่ เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพ ลูกแม่ลง
คือทำไมไม่ไม่ช่วยน้องโม แม่หนูช่วย แม่ถาม เพื่อนๆหนูช่วย หนูโทรหาพี่โบไง ช่วย ด้วยวิธี ไหนอะ
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิป
ก็มีเราวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะเราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม แล้วจะให้หนูทำยังไงอะแม่
กระโดดลงไปสิ คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอะ แล้วคุณก็ แม่
หนู ว่ายน้ำไม่ เป็นแม่ พูดมา อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ คุณไม่ใช่แม่หนู ขอโทษ
หนู ขอโทษ คุณแม่ หนูหนู เสียใจนะที่ หนู ปล่อยให้น้องโมลงไปในน้ำถึงลึก ถึงก้นสุดเลย แล้วก็ ปล่อยให้เขาสิ้น
ในปอดเนี่ยเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึงพื้นพื้นดิน
พื้นทรายเลยเขาสูด เขาพยายามตะเกียกตะกายนะ
ใช้ไมค์ได้ไหมคะ
พี่จะบอกให้นะ พี่ไม่ได้พูดเลยนะ พี่ฟังพวกเราพูดนะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา